เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กาลสินนะครับท่านผู้ชมครับมีอดีตครูเกษียณวัยเจ็ดสิบปีท่านหนึ่งนะฮะ
พยายามที่จะเผาตัวเองฆ่าตัวตายในรถแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะนะฮะนี่ฮะ
ก็มีคนที่เข้าไปช่วยกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ชีพแล้วก็หน่วยกู้ภัยไปช่วยเหลือนายเทิดชัยปัญญามี
อายุเจ็ดสิบปีนะฮะเป็นอดีตราชการครูนะฮะเกษียณมาแล้วนะครับ
หลังใช้น้ำมันราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาที่หน้าบ้านพักถนนบุญกว้าง
ตะบนกาลสินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน ถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็นอนอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าหน้าที่นำตัวส่งต่อโรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการแล้วนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสิน
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือเนี่ยไฟก็ไหม้ในรถยนต์ที่จอดอยู่ใกล้กันด้วย
ก็ทำการดับเพลิงในรถแล้วพบว่าบริเวณฝั่งคนขับถูกไฟไหม้
ได้รับความเสียหายจากการสอบสวนนางวรรณญาปัญญามีภรรยาของนายเทิดชัยนะครับ
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุออกไปทำธุระข้างนอกมา
พอกลับมาพบว่าสามีพยายามเผาตัวเองอยู่ภายในรถนะค่ะ
แต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะก็เลยออกมานอกรถ
แล้วเอาน้ำมันราดตัวเองจุดไฟเผาอีกทีนึง อืม
เพื่อนบ้านเห็นครับก็เลยช่วยกันดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ตอนเกิดเหตุแกอยู่ไหนครับ อยู่ในรถแกเข้าในรถแกจะเผาตัวเองในรถเลย
อืมแกแกใช้น้ำมันลาดอะไรไหม ใช้น้ำมันลาดตัวเองเลย
ตอนเกิดเหตุแม่อยู่ด้วยไหม แม่ไปธุระข้างนอกแม่
ไปสั่งไอ้นี่มาข้างนอกแล้วทีนี้ มันมีเรื่องทะเลาะกัน
มีเรื่องทะเลาะกัน แกก็เลยโกรธแม่เลยเผา เอาน้ำมันมาราดเผาตัวเองเลย อ่า
นี่แหละฮะสาเหตุเบื้องต้นเท่าที่สอบถามกันก็คือ
มีเรื่องทะเลาะกันมีปากเสียงกันเป็นประจำ
สามีภรรยานะครับก่อนเกิดเหตุวันนี้ก็มีอีกนะฮะ
ก็เลยทำให้ทางภรรยาที่ไปธุระข้างนอกเนี่ยพอกลับมาก็เจอนายเทิดชัยสามี
ราดน้ำมันพยายามจุดไฟเผาตัวเองในรถก่อนเลย
แต่ไม่สำเร็จก็คงจะประชดภรรยาออกมาข้างนอกก็ราดอีกทีนึง
ทีนี้จุดไฟเผาแล้วทีนี้ไฟมันติด
คือ พอออกมาข้างนอกเนี่ยด้วยสภาพของบรรยากาศออกซิจงออกซิเจนเนี่ย
มันก็เลยทำให้ไฟติดพลึบขึ้นมาเลยไง